กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เทศบาลเมืองแม่โจ้สุดเจ๋งค่ะ
เริ่มกิจกรรมขยะจะไม่แขยงมีการคัดแยกขยะจากเศษขยะ
กลายเป็นขยะทำเงินรวมถึงขยะมูลฝอยขยะไร้ค่า
ให้กลายเป็นขยะทองคำนะคะโครงการนี้ค่ะ
เป็นโครงการของแม่โจ้เมืองสีเขียวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้
ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยจากขยะไร้ค่า
ให้กลายเป็นขยะทองคำค่ะทำเงินแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าด้วย
โดยในงานวันนี้นะคะมีการจัดโชว์ผลงานจากการนำเศษขยะมาทำปุ๋ยหมัก
มาทำวัสดุเหลือใช้แล้วก็มาประดิษฐ์สิ่งของต่าง
ที่สามารถนำมาขายต่อยอดรายได้ในชุมชนได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการอบรมให้ความรู้กับประชาชนในการจัดทำถังขยะเปียก
การคัดแยกขยะ การซื้อขายขยะ การจัดตั้งธนาคารขยะ
อีกทั้งยังได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้
เป็นการกระตุ้นแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
สามารถแก้ไขปัญหาการคัดแยกขยะ และก็จัดการปริมาณขยะจากต้นทางได้
ถ้าเกิดว่าสิ่งสำคัญที่ประชาชนนะคะเริ่มต้นในการคัดแยกขยะ
หรือว่าขายขยะก็จะกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบค่ะ
ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการลดปัญหาการกำจัดขยะให้หมดไป
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับประชาชนนะคะ
ด้วยการคัดแยกขยะสร้างขยะให้มีมูลค่าทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ